คุณผู้ชมค่ะไปดูฝากวงการลูกทุ่งกันหน่อยดีกว่า
คุณก้องห้วยไร่ช่วงนี้เบื่อก็เลยอยู่บ้านแต่งเพลงมาใหม่
คุณผู้ชมปล่อยซิงเกิ้ลแรกนะคะ
ให้แฟนได้ฟังให้หายคิดถึงกันเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ คำบอกลาที่ดีที่สุด
ดอะไร ไม่ต้องแลงอะไรแล้วเดินจากไปอย่างเชอเชอไม่ต้องหันหลังลบมา
ไม่ต้องทำเหมือนฉันมีค่า
อยากจะไปก็ไปเถิดนะ
ไม่ต้องมาทำเป็นบีบน้ำตาสุดท้าย
น้ำตาสุดท้ายเธอก็ทิ้งกัน
คิดชื่อเพลงค่ะเพราะว่าหนุ่มกล้องเขาบอกว่าคือแต่งเพลงออกมา

ช่วยแต่งชื่อเพลงให้เขาหน่อยค่ะ
หลายคนก็ตั้งชื่อมานะ

ดิฉันว่าชื่อเพลงนี้ได้ไหม

เอียงว่ะคือแบบเพิ่นคือเศร้า
แท้ทำไมเศร้าจังเหลือเกินคุณผู้ชม

บางคนก็บอกว่าชื่อเพลงวิธีบอกลาดีไหม

ยินดีคำลามมากมายเลยคุณผู้ชม

อยากให้ชื่อเพลงนี้ชื่ออะไรนะคะ

เผื่อเอาไปบอกคุณก้องอีกทีนึงเนาะ

โหวตในใจดิฉันก็ได้ค่ะ พูดลอย

ห้วยไร่อีกทีละกันเนาะเออขวัญชอบไหม
เพลงนี้เอาล่ะชื่อเพลงดิฉันก็อยากรู้นะคะ
ฟังเพลงเพราะไปแล้วแบบนี้ก็กระชุ่มกระชวยหัวใจแต่